อะไรไม่แพงบ้างเอาปากกามาวงตอนนี้ เออ

แพงทั้งแผ่นดินแม่ค้าบ่นยุคนี้อยู่ลำบาก

ลำบากเมื่อวานนี้เห็นไหมพี่บอกแล้ว
ไอ้ข่าวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นราคา
เรายืนข้างประชาชน แต่เราต้องเสนอสองด้าน ครับ
เราต้องให้คุณผู้ชมประชาชนได้รู้ว่า
ไอ้ที่เขามาเรียกร้องเนี่ยเหตุผลในการเรียกร้องเขาคืออะไร
เขาบอกปัจจุบันเนี่ยเขาผลิตขาดทุนไปซองละบาทกว่าแล้ว

แล้วลองนึกดูถ้าเขาเอาไปขายต่างประเทศเนี่ย

เอาแบบวินวินอย่างที่ท่านบอกผมไม่รู้วินวินของท่าน
แปลว่าอะไรถ้าเขาขอสองบาทก็เอาอย่าเยอะแล้วกัน

ค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ อันนี้ไข่ไก่ยังไง

บางคนต้องตอกใส่ลงไป
ปรากฏว่าเฉพาะเดือนสิงหาเนี่ยนะคะต้นเดือนเนี่ยเพิ่มไปแล้ว

ใช่ มาแล้วค่ะเพิ่มอีกสิบสตางค์ต่อฟอง

ผ่านไปครึ่งเดือนเท่านั้นแหละค่ะนี่ top form มาก ๆ เลยนะคะ คือช่วงนี้มันไม่ร้อน
คือถ้าร้อนแล้วไข่แพงผมพอเข้าใจได้ มันจะไม่ค่อยออก
แต่อันนี้ช่วงนี้ฝนมันก็ตกอากาศก็ไม่ร้อนทำไมไข่แพงว่ะ
อืมถามใครดีอะคะต้องใช้หลักอริยสัจสี่ไหม เอาอีกแล้ว
เรานี่นะ เออ เออ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ค่ะมักจะกินไข่ไก่นี่แหละ นี่คุณผู้ชม
คือเครือข่ายสากรผู้เลี้ยงไข่ไก่เนี่ยนะคะบอกว่ามีการออกประกาศแจ้งสมาชิกสหกรณ์
แล้วก็เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ปรับขึ้นราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มสิบสตางค์ต่อฟอง
จากฟองละสามบาทห้าสิบสตางค์เป็นฟองละสามบาทหกสิบ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นส่งผลให้ไข่ไก่คละไข่ไก่ทุกเบอร์ราคาปรับเพิ่มอีกแผงละสามบาท

มีผลตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ
นับเป็นการปรับขึ้นรอบที่สองในรอบเดือนสิงหาคมนี้นะคะ
แล้วก็ยังบอกว่าสูงสุดเป็นประวัติการด้วย
ราคาที่มันปรับขึ้นวันนี้มีผลวันนี้อีกสิบสตางค์ต่อฟองเนี่ย
เป็นราคาไข่ไก่คละแล้วก็ทุกเบอร์ที่แพงสูงสุดเป็นประวัติการ
เบอร์ศูนย์นี่จะห้าบาทแล้ว
นายมาโนชชูทัพทิมนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่นะ
บอกว่าสาเหตุของการปรับขึ้นราคาไข่ไก่ตอนนี้
เนื่องจากว่าต้นทุนอาหารสัตว์มีราคาเพิ่มขึ้น
เลี้ยงไก่ไข่เองก็ไม่สามารถแบกรับภาระต้นทุนต่อไปอีกได้แล้ว
ก็เลยต้องมีการปรับขึ้นซึ่งก็เป็นไปตามหลักกลไกตลาด
แล้วก็เพื่อให้ผู้เลี้ยงไก่สามารถที่จะประทังตัวเอง
ประคองตัวเองอยู่รอดไปได้ด้วยนะคะ
หมดหรือยังหมดหรือยังไอ้ที่บอกว่าขึ้นขึ้นขึ้น

พี่ชอบกินกาแฟร้านนี้ไหมใครที่เป็นคอกาแฟ
แล้วอาจจะต้องควักเงินเพิ่มในกระเป๋าคือ

อินทนินออกมาโพสต์ประกาศปรับราคาเครื่องดื่ม
ตามที่ต้นทุนวัตถุดิบหลายรายการปรับสูงขึ้น
ให้เหตุผลบอกว่าร้านอินทนินได้พยายามที่จะยืนราคาเดิมเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ
ไม่สามารถที่จะปรับลดคุณภาพสินค้าในช่วงที่ผ่านมา
เพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนปัจจุบัน
แล้วก็สามารถที่จะส่งมอบสินค้าคุณภาพสู่ลูกค้าได้ตามเดิม
ร้านอินทนินจึงขอปรับราคาเครื่องดื่ม หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไป
ส่วนขึ้นราคากี่บาทยังไม่ได้ระบุนะจ๊ะ นะจ๊ะและ นะจ๊ะ โอ้โ ฮ
คือมันเป็นเรื่องของเงินเฟ้อทั่วโลก นะครับ ค่ะ
แพงทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะคุณผู้ชมนะมันแพงทั่วโลก
แต่ว่าเรานะคนผู้บริโภคจะทำยังไงล่ะตังค์เท่าเดิมซื้อของได้น้อยลงนะฮะ
คือเราเองก็ไม่ได้อยากให้ราคามันขึ้นหรอกแต่เราก็ต้องนำเสนอแหละว่าผู้ประกอบการเขาคิดยังไง